ชื่อตอนคือปั่นบวมตัดตอน

บวมก็คือบวมเงินและตัดตอนค่ะ
ก็คือมีการพาดพิงถึงคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ
และบริษัทแสนสิรินะคะ
คือขออธิบายแบบย่อสั้นก็แล้วกันนะคะ
จริงแล้วคุณชูวิทย์แบบอธิบายแบบละเอียดมาก
แล้วก็มีบอร์ดมาให้เหมือนกับทุกครั้งนะคะ
อธิบายแบบเหมือนห้องเล็กเชอร์เลย
ทีละขั้นทีละตอนเลยนะคะ
นักข่าวก็ไปกันแน่นเหมือนเดิมนะคะ
คุณชูวิทย์แฉแบบนี้ค่ะ
นี่ก็จะมีบอร์ดมีอะไรมามีปี๊บมาก่อนใช่ไหมคะ
นี่คุณวรรณชัยโชคชนะเนี่ย สวมปี๊บมา
นักเคลื่อนไหวทางการเมือง นายกดิจิทัล
มาเป็นพร็อปให้คุณชูวิทย์เหรอ ใช่ค่ะ
นี่เป็นสีสันก่อน
ทีนี้เริ่มแฉเลยก็แล้วกันนะคะ
คุณชูวิทย์มีการให้ข้อมูลผ่านบอร์ดนะคะสามคูณห้าเมตร
แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ดินที่ทองหล่อ
ปัจจุบันเป็นโรงแรมหรูใจกลางเมืองเลย
เดิมเป็นที่ดินเปล่าแบ่งย่อยเป็นสิบโฉนด
โฉนดถูกสร้างเป็นคอนโดเรียบร้อย
อีกหนึ่งโฉนดยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร

และจดจำนองเอาไว้ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทกับธนาคารแห่งหนึ่ง
มีผู้ถือหุ้น สี่ คน แบ่งเป็นคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันตามบอร์ดเลยนะคะ
ตามหลักก็คือถ้าต้องการซื้อที่ดินตรงนี้
คุณชูวิทย์บอกว่าต้องเอาเงินมาซื้อ ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
เพราะต้องรับผิดชอบยอดจดจำนองด้วย
แต่ต่อมาค่ะบริษัทถูกซื้อหุ้น
เปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองสามคน

ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
นายสอเสือถือหุ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นายพอพานถือหุ้นอีก
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเหมือนกับเป็นลักษณะของนอมินี
คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นางสาวพอพานที่ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ
อยู่จังหวัดมหาสารคาม

ส่วนนายสอเสือและนายพอพานที่ถือหุ้นคนละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย

เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยสังกัดบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
คุณชูวิทย์เลยตั้งข้อสังเกตว่า

บริษัทแม่จะกล้าปล่อยกู้ให้เป็นพันล้านเหรอ
แล้วการไปซื้อที่ดินต้องมีเงินทอน สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
แล้วเงินส่วนต่างตรงนี้หายไปไหน
๔๖๕ล้านซวนที่เหลือล่ะ
ตั้งโนมินี และโนมินีต่างๆ

กับรปภกู้เงินคุณห้าร้อยหกสิบห้ากู้เงินคุณพันล้าน
เพื่อเอาไปจ่ายเจ้าของเก่า ห้าร้อยหกสิบห้า ล้าน ส่วนที่เหลือล่ะ อะ ลบ หนึ่งพัน เหลือ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้าน

เจ้านายคุณท่านทักษิณนี่ซุกหุ้น คุณนี่โกงหุ้นเลยนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าโกงผู้ถือหุ้นเลยนะ คุณเอาเงินผู้ถือหุ้นไปพันหนึ่ง
แทนที่คุณจะซื้อห้าร้อยหกสิบห้าล้าน คุณก็ตั้งบริษัทไปซื้อห้าร้อยหกสิบห้าแล้วคุณตัดผลต่างไป

บริษัทแสนสิริออกแถลงการโต้คุณชูวิทย์นะคะ
ยืนยันว่าซื้อที่ดินทองหล่ออย่างถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้
ยืนยันว่าแสนสิริและบริษัทย่อยของแสนสิริ
ซึ่งเป็นผู้ขายที่ดินแปลงดังกล่าวตามที่มีผู้กล่าวอ้าง
แสนสิริซื้อที่ดินทองหล่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่อตารางวา
เป็นราคาที่เหมาะสมถ้าเทียบเคียงกับราคาตลาด
มันไม่ใช่ ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หรือตารางวาละ หกแสนห้าหมื่น บาทตามที่คุณชูวิทย์แถลงข่าว
แสนสิริอยู่ในระหว่างพิจารณาเพื่อดำเนินการทางกฎหมาย
ต่อผู้กระทำการบิดเบือนข้อมูลและทำให้ชื่อเสียงแสนสิริได้รับความเสียหาย
ลงชื่อโดยประธานผู้บริหารสายงานปฏิบัติการของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนค่ะ
จนถึงขณะนี้เพื่อไทยก็ยังยืนยันว่าแคนดิเดตนายกที่จะเสนอชื่อคือคุณเศรษฐาทวีสิน ใช่

ตั้งแต่คุณชูวิทย์ออกมาแฉคุณเศรษฐาก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ